พาคุณผู้ชมไปดูคลิปคนรักความสะอาดแต่รักสะอาดในรถของตัวเองนะ
ข้างนอกสกปรกได้นะคะมีคนคนหนึ่งค่ะขับรถกระบะนะคะ
และหลังจากนั้นรถน่าจะลักษณะติดไฟแดงค่ะกินมังคุดไปด้วยนะคะ
มังคุดขาวกินเข้าไปแต่เปลือกมันเนี่ยทิ้งนอกรถ
ลักษณะมักง่ายมากค่ะให้คุณผู้ชมดูคลิปก่อนค่ะ
คุณผู้ชมเห็นไหมคะที่อยู่ตรงพื้นข้างล่าง
เปลือกมังคุดค่ะคนที่เขาจอดรถอยู่ด้านหลัง
เขาตั้งคำถามตั้งคำถามในใจอะนะได้ด้วยเหรอ
ที่ทะเบียนรถให้รู้กันไปเลยว่ารถคันนี้เป็นของใครถ้าตามมานะ
ถ้าตามตัวนะคะคลิปนี้ผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งเอามาโพสต์ไว้ในกลุ่ม
เฮียขับรถค่ะบอกแค่ว่าเกิดขึ้นกลางแยกบ้านชากยายจีน
อำเภออ่าวอุดมชนบุรีหลังจากคลิปดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปนะคะ
มีคนแสดงความคิดเห็นส่วนใหญ่เป็นไปในทิศทางเดียวกันแหละ
กินได้แต่เก็บด้วยเก็บไปทิ้งขยะไม่ใช่โยนทิ้งแบบนี้
รักความสะอาดรักสะอาดในรถของตัวเองแต่ข้างนอกสกปรก
ทำแบบนี้ไม่ได้นะคะบางคนบอกว่าสิ่งแบบเนี้ย
มองเห็นเป็นเรื่องเล็กเพราะการทิ้งขยะไม่ถูกที่
ระวังนะคะ ผิดกฎหมายนะคะผิดพรบรักษาความสะอาด
มีโทษด้วยปรับไม่เกินสองพันบาทเอาตามหาตัวกันหน่อยนะคะ
พื้นที่จังหวัดชนบุรีทะเบียนชัดเจนค่ะปรับไปเลยค่ะ
สงสัยที่บ้านไม่เคร่งนะมารยาทในการทิ้งขยะนะคะ